ที่ผมเกริ่นเอาไว้นะครับว่ามีความเคลื่อนไหวของคุณเบิร์ต
แฟนคุณแตงโมที่ออกมาสกรีนเสื้อแล้วนะคุณนะ
เชื่อไหมคุณหลายคนรอเลยแหละรอจะอุดหนุนเป็นการให้กำลังใจคุณเบิร์ต
ครับนะแล้วก็ให้เห็นเลยว่าเนี่ยดูสิลงมือทำเอง
มีการเทียบสีนะเอาสีน่ะมาเทียบเพราะว่าเสื้อที่ใส่อยู่เนี่ย
เนี่ยค่ะซึ่งมีการโพสต์นะคะแล้วก็ประกาศขายเสื้อ
แฟนคลับเนี่ยนะที่เขาเข้ามาเนี่ยเขากดลิงก์จะเข้าไปสั่งซื้อเสื้อ
คนก็มาคอมเมนต์แนะนำว่าเนี่ยกดไปที่ไอจีร้านเลยนะ
บางคนไม่รู้ว่าจะสั่งยังไงบางคนบอกว่ากดไปแล้วเนี่ยสั่งไม่ได้
เอาจะแอดไลน์ยังไงจะซื้อทันไหมเนี่ย
นี่แปลว่าแฟนเขารอส่งกำลังใจให้
ใช้วิธีการเป็นลูกค้าอุดหนุนคุณเบิร์ตนี่แหละ
ใช่นะครับเพราะเห็นความเคลื่อนไหวของคุณเบิร์ตอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ในการที่จะเหมือนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติด้วยนะครับ
แต่ว่าเสื้อตัวนี้มันมีความหมายนะคุณนะ
เป็นเสื้อที่เขาบอกว่าทั้งคุณเบิร์ตเองกับคุณแตงโมเองเนี่ย
ช่วยกันออกแบบ ตั้งแต่ครั้งที่คุณแตงโมมีชีวิตอยู่นะครับ ค่ะ ใช่
แล้วก็ตั้งใจจะทำลายแบบนี้แหละในการที่จะขายนะครับ
เพราะว่ามันเป็นชื่อของยี่ห้อเนาะยี่ห้อของคุณเบิร์ตเองนะฮะ

คนกดไลค์เป็นแสนแล้วลงไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วก็ลงออกมาสองคลิปกับอีกหนึ่งภาพเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าคุณเบิร์ตคงตอบไลน์ไม่ไหว
คุณเบิร์ตตอนแรกบอกว่าให้ติดต่อมาทางไลน์นะ
ไลน์ไบโอนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะตอบไลน์ให้นะครับ
ออนุญาตปิดไลน์ก่อนนะครับกับกันเรื่องปัญหาการตอบแชท
ขอบคุณครับแต่มีคนเข้าไปเตรียมที่จะอุดหนุน
เตรียมที่จะสนับสนุนคุณเบิร์ตเยอะเลย

คุณแอนนาก็โพสต์ไปคอมเมนต์ด้วยบอก
มาแล้วเสื้อที่รอคอยพร้อมอุดหนุนค่ะ
บางคนบอกว่าราคาไม่เกี่ยงเลยพร้อมที่จะช่วยเหลือ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณเบิร์ตด้วย
แล้วก็จะได้เสื้อที่เป็นที่ระลึกถึงคุณแตงโมด้วย
มีชาวต่างชาติโดยเฉพาะคนเวียดนามเข้าไปเยอะเหมือนกัน
เข้าไปเยอะเหมือนกันในการที่จะเอฟเสื้อตรงนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวชีวิตของคุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโมนะฮะ